ช่วงนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณนัทพรเทาตะกูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ที่ได้ลงพื้นที่ไปที่ประเทศเคนย่ามานะครับ
คุณนัทพรครับหลังจากที่ได้ไปแล้วได้ไปพูดคุยกับคนเคนยา
ช้างมีความหมายต่อคนเคนย่าอย่างไร

เพราะว่าไทยยังเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการค้างาช้างอย่างถูกกฎหมายอยู่
ค่ะจากการลงพื้นที่นะคะก็มีโอกาสได้พูดคุยกับคนเคนยา
คือส่วนใหญ่จะเป็นในระดับของเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่ดูแลในส่วนนี้อยู่
คือความสำคัญของเขาเนี่ยเขาให้ความสำคัญระหว่างช้างกับธรรมชาตินะคะ
คือมันเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศ
คือถ้าสัตว์ชนิดนี้สูญพันธุ์ไปเนี่ยมันย่อมกระทบต่อสัตว์อื่นๆ
แล้วก็อย่างที่เราทราบกันว่าสำหรับเคนยาถ้าพูดถึงเคนยา
ซึ่งนี่คือปัจจัยสำคัญนะคะที่มันเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจเขา
เขาก็มีความกังวลว่าถ้าเป็นความกังวลอย่างเป็นรูปธรรม
ว่าถ้ามันเกิดผลกระทบที่ว่าเกิดการฆ่าช้างเอางาจนวันหนึ่งสูญพันธุ์ไปเนี่ย

เหนือจากที่ว่ากังวลว่าช้างจะสูญพันธุ์เพราะช้าง
คือมีความผูกพันกับเขาในแง่ที่ว่า คือสัตว์ป่าชนิดหนึ่งที่สำคัญกับเขาอะค่ะ
แต่ในส่วนเกี่ยวกับคนไทย
คือเท่าที่ได้พบนะคะกับคนเคนยาก็คือ
เขาก็ยังมีความเป็นมิตรนะคะ แล้วแต่ว่าเขาก็ทราบว่า
ไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในทั้งทางผ่านแล้วก็เป็นประเทศปลายทางหนึ่ง

ก็ท่านบอกว่าเข้าใจว่า
ส่วนนี้เนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมของประเทศในเอเชีย
ของ บางประเทศที่มองว่าการครอบครองงาช้าง
แสดงถึงสถานะทางสังคมสถานะทางเศรษฐกิจบางอย่าง

เขาพยายามที่จะสู้กับวัฒนธรรมนี้
ด้วยการชูอีกชุดเหตุผลหนึ่งขึ้นมา
นั่นก็คือบอกว่าถ้ามันสูญพันธุ์แล้ว

ซึ่งหมายความว่าวัฒนธรรมการครอบครองการบริโภคอย่างเงี้ย

นี่คือสิ่งที่เขาพยายามจะชูมาค่ะ
คุณนัทพรได้ลงไปพอจะมีความหวังไหมครับ

จากที่เห็นก็อาจจะมีความหวัง
แง่ที่ว่ามีความร่วมมือกันระหว่าง
ทั้งหน่วยงานรัฐ ทั้งเคนยา ทั้งแทนซาเนีย

แล้วมันมีการข้ามไปมาค่ะของสัตว์ป่าตรงนี้
มีขณะเดียวกันในประเทศเขาเอง
ก็มีความตระหนักนะคะถึงความสำคัญของช้าง

ตัวชาวเผ่ามาไซอย่างที่ได้รายงานไป
ก็คือมีส่วนช่วยเป็นส่วนสำคัญที่ช่วย
ค่ะ ครับเอาละครับขอบคุณครับคุณณัฐพรครับ